แฟนๆรายการไทยรัฐทอล์กก็คงจะเห็นนะคะว่าแขกรับเชิญของรายการนี้แต่ละท่านโอ้โหหลากหลายวงการหลากหลายแวดวงมาก
ล่าสุดค่ะ แวดวงการเมือง อดีตนายกรัฐมนตรีคุณอนันต์ปัญญารชุนให้เกียรติมา เป็น แข กรับเชิญใน รายการ ไทยรัฐทอล์กนะ คะ หลาย สิ่งหลาย อย่างได้มา โดยที่ ผมไม่ได้แสว
ได้พูดคุยกันในหลายประเด็นมากๆเราขออนุญาตทางรายการว่าอยากให้คุณผู้ชมไทยรัฐนิวโชว์ได้ดูแบบสั้นๆก่อนเป็นน้ำจิ้มนิดหน่อยก่อนนะคะ
คืออดีตนายกรัฐมนตรีฝากไปถึงผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะบอกว่าต้องทำให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาให้ได้
ยก ตัวอย่าง คุณสมบัติของผู้นำที่ดีว่าจะ ต้อง สื่อสาร ให้ ทุกคน ทุกกลุ่ม เข้าใจ ต้องรู้ว่าควรจะ สื่อสาร ยังไง แม้แต่นายกเนี่ยผมก็ไม่เคย ไม่ไม่ ไม่เคย ใฝ่ฝัน และไม่เคยคิดเพราะว่าผมเป็น คนที่ไม่ ไม่ไม่ ค่อยยุ่งกับการเมือง
มองภาพการเมืองใน อนาคต ข้างหน้าด้วยว่ามันอาจจะยุ่งยากมากขึ้น ลองฟัง บางช่วงบางตอนดู ค่ะ แล้วก็ไม่ติดตามเรื่อง การเมืองเท่าไหร่แล้ว ก่อนหน้า นั้น สี่ห้า ปี
อนหน้านั้นก็ นี่ถ้าเกิดคุณทำให้คนมีศรัทธากับคุณเนี่ย ค่ะ
อะไรในข้างหน้าคุณผิดพลาดนิดหน่อยเน
เขาจะไม่ ไม่มาประหัตประหารเรา
แต่ผมว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยนะคนเดินตามถนนเนี่ย
เขา อาจจะมองอาจจะมองไปในทางที่ ไม่ตรงกับ คำพิพากษาได้ ค่ะ

ผมว่ามันผมว่ามันคงจะมีความยุ่งยากมากขึ้นนะ

คุณต้อง เลิก เรื่องการแต่งตั้งสว
ให้มีอำนาจเลือกเลือกนายกได้

เพราะอันนั้นที่ทำให้เกิดความไม่ไม่สมดุลใน
ในเรื่องของ ของ ความสัมพันธ์ทางการเมือง อืม
คือปัญหาของเมืองไทยเนี่ยนะมันเป็นปัญหามัน
คุณจะบอกมันมันมีปัญหาเยอะแยะนะ

ปัญหาสำคัญของเมืองไทยคือปัญหาของของ

โครงสร้าง ที่เกี่ยวโยงกับความสัมพันธ์ระหว่าง

ในฐานะที่เป็นคุณอนันต์นะครับ
ไม่ใช่อดีตนายกรัฐมนตรีสองสมัย

ให้คะแนนรัฐบาลที่อยู่มา แปด ปีแล้ว
อย่างที่เขาเขาคิดกันนะครับ

ไม่ใช่ ไม่ตอบคำถามนี้
ผมตกใจนะเนี่ย คือไม่มีคอมเมนต์เหรอ มีเห็น

เผื่อเขาจะได้ติเพื่อก่อครับท่านคุณอนันต์

เขามีคนติมากมายแล้ว

มีอยู่เท่านั้น อ่า
แค่บางช่วงบางตอนค่ะก็ยังเข้ม ข้น ขนาดนี้ นะคะ คือ คุณผู้ชมหลายครั้งหลายคราวไม่ค่อยไม่ ค่อยชอบ

รับชมได้ทั้งทางออนไลน์แล้วก็ ทางไทยรัฐ ทีวี นะคะ ออนไลน์ ก็เข้าแล้ว โดยเฉพาะถ้าเกิด มีการมีการค้าข
ไปดูในเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ ตอนนี้ออกอากาศทางทีวีด้วยวันเสาร์บ่ายโมงครึ่ง ครับ คุณเรนะฮะพิธีกรนะฮะ ทีมไทยรั ค่ะ

ไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐทีวี ได้หมดเลย ถ้าทางช่องสามสิบสองก็วันเสาร์บ่ายโมงครึ่งนะ ใช่ๆน่าจะเจอเลยค่ะ ค่ะ